ยังอยู่ที่เรื่องของผัวเมียฮะ

น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง
ถ้าน้ำเชี่ยวนั้นเป็นมนุษย์ที่เรียกว่าเมียด้วยครับ

แน่นทุกดอก ตอกไปทั่วรถเลย

นั่นแหละฮะกระจกหน้ากระจกหลังด้านข้างค่ะ

ตอกแน่นนะฮะ
ทุกครั้งที่บรรจงทุบลงไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับ

จะเห็นว่าคือฝั่งนี้เป็นภรรยาแหละ
เอาท่อนเหล็กนะกระหน่ำตีตีตีอีซูซูแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
แล้วเธอฟาดจนหนำใจแล้วเธอก็จากไปแบบเงียบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับคุณส้ม
คุณส้มเป็นคนถ่ายคลิปนี้เธอเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนกลางคืนเนี่ย
คู่นี้ทะเลาะกันรอบหนึ่งแล้วพอเช้ามาทะเลาะกันอีกรอบนึง
ฝ่ายชายก็ถามว่าจะทำยังไงให้หายโกรธ

ถ้าทุบแล้วรถแล้วจะหายโกรธ
สามีผมบอกแล้วไง
ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง

ทุบเลยจ้ะเอาลองฟังดูครับ
ผู้ชายตอนแรกผู้ชายก็ออกไปผู้ชายออกไปแล้วก็ผู้หญิงก็ทุบทุบประมาณสักสามสี่

ทีนี้ผู้หญิงก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไปตามหา
นี่คิดว่านะคะน่าจะออกไปตามหาผู้ชายค่ะแล้วก็ทีนี้ก็กลับมา
ผู้หญิงก็กลับมาเราก็คิดว่าเรื่องคงจบแล้ว
แต่ว่าผู้หญิงก็จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็หาไม้หาเหล็กอะไรนะครับทุบ
ทุบแล้วทีนี้ทุบแบบทั้งคันเลยค่ะ
ผู้ชายก็มากลับมา

ก็คุยโทรศัพท์ว่าเออเนี่ยมันทุบรถผม
คุยกับใครไม่รู้สักคนหนึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็

นี่ค่ะ